คุณผู้ชมครับมาอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ
เป็นเรื่องคดีที่หลายคนสะเทือนใจ

โดนคดีทั้งเรื่องของเก็บเห็ดทั้งบุกลุกป่าสงวน

เอาไปเปรียบเทียบกับคดีอื่นๆที่มัน เกิดขึ้นแล้วกระบวนการล่าช้า อืม ใช่ อืม ง่ายๆของคุณบอส กับตายายนี่ต่างกันมากนะ ฮะล่าสุดนะครับทางด้านของศาลฎีกาพิพากษาจำคุกสองตายายคนละห้าปีคดีเก็บเห็ดแล้วก็ไปบุกรุกป่าสงวนป่า

นายอุดมและนางแดงสิริสร

เป็นสองตายายซึ่งเป็นชาวบ้านนวลสะอาด
อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกรสินนี่แหละครับ

รับฟังการอ่านคำพิพากษา

มกลางการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ครับ
โดยสารดีกาอ่านคำพิพากษาคดีนี้

สองตายายนี้คนละห้าปีครับหลังจากทราบคำพิพากษาสองตายายเอง
รวมกับญาติเองก็อย่างที่เห็นแล้วครับบรรยากาศนั่งร้องไห้ร้องห่มเสียใจนะครับ
ขณะที่นายสงการอัจฉริยทรัพย์ทนายความก็เปิดเผยว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ย
มีการยื่นเรื่องขอมรื้อฟื้นคดีอาญาเพื่อขอให้พิจารณาคดีใหม่และทำเรื่องขอพักโทษให้กับสองตายายนี้
เนื่องจากว่าต้องโทษระยะเวลาถึงหนึ่งในสามแล้วนะครับ การยื่นขอรื้อฟื้น
ครับ ขอพิจารณาคดีใหม่นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ครับ
ประเด็นที่สองก็คือสิ่งเราทำต่อไปคือเรื่องของการขอพักโทษ ครับ
ต้องมีพยานเอกสารหลักฐานมากพอสมควรถ้าเราเขียนลอยๆเนี่ย
ถ้าเกิดสารยกแล้วจะไม่มีโอกาสแล้วจะรีบกลับมาคาดว่า

ก็เดี๋ยวเราจะมายื่นเรื่องขอรื้อฟื้นคดีอาญา

เพราะตอนนี้ก็คือเขาติดไปแล้วหนึ่งปีแปดเดือน

นะครับรีบมาดูเรื่อง
คดีนี้นายอุดมและนางแดง

เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อย

ข้อหาบุกรุกแพ่วถางป่าสงวนแห่งชาติ

แล้วก็กระยาเลยกว่า หนึ่งพัน ต้น

ซึ่งก็เป็นการครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

สารชั้นต้นพิพากษาจำคุก สามสิบ ปี

แล้วก็ประกันตัวสู้คดีในชั้นอุทธรณ์

ปฏิเสธว่าไม่ได้ตัดไม้

พิพากษาแก้เป็นจำคุก สิบสอง ปีขอไปครับ สิบสี่ ปีกับ สิบสอง เดือน

แล้วก็ได้รับความสนใจจากทั้งสื่อมวลชนทั้งสังคม
กระทั่งมีการนัดฟังคำ
พิพากษาของสารดีกาล่าสุด
แล้วก็ถูกจำคุกห้าปีนะครับ ค่ะ